ค่ะทำเอาชาวเน็ตสงสัยค่ะว่าอ้ำพัชราภาเอ๊ะจะโสดหรือเปล่านะ
เพราะล่าสุดคุณผู้ชมโพสต์รูปภาพพร้อมข้อความใต้ภาพชมให้สงสัยนั่นน่ะ สิ
ข้อความมีแบบนี้ว่าไม่มีแฟนอยู่กับเพื่อนก็ได้เนอะ
แล้วก็พร้อมแท็กไปหาเพื่อนสาวด้วยนะคะ
ก็มีทั้งหนิงปานิตาปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็คุณยุ้ยป้าป้านั่นเองนะคะ
ตอนแรกคุณก็สงสัยจะเป็นการตอบกลับคุณลีน่าจังหรือเปล่า
ที่ก่อนหน้านี้นะคะเธอมาเหน็บคุณแม่อ้ำของเราว่า
เออขึ้นคานอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าก็โดนคุณ ที่เลือกไปกินผัดไทยเออทำไมไม่ให้แฟนไปซื้ออะไรอะ
ยืนต่อทงต่อแถวอีกอะไรอย่างเงี้ยนะเออนะคะจนคุณหนิงปณิตาแล้วก็ปุ๊กลุกเนี่ย
ขอจัวกลับไปเบาหน่อยละกันนะคะ
แต่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าแคปชั่นไม่มีแฟนอยู่กับเพื่อนก็ได้เนอะ
ของคุณอ้ำพัชราภาน่าจะสื่อความหมายตรงตัวนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าล่าสุดคุณ ไอ จี ของคุณหนิงปณิตาเนี่ยโพสต์รูปเดอะแก๊งค่ะ ก็ปรากฏว่าแคปชั่นใต้ภาพนะ ระบุชัดเลยเหมือนเป็นการตอกย้ำ
สเตตัสของนางเอกสาวนะคะว่าคนยืนจีบได้นะว่างคนนั่งอาจไม่โสดแต่แซ่บจ้าอันนี้เชื่อแล้วค่ะ
ส่วนคุณยุ้ยป้าป้านะคะก็โพสต์ว่าโสดอยู่บน
หมายถึงคนยืนอยู่ข้างบนนะคะอยู่แถวบนจ้า
ขีดเส้นใต้ให้คุณผู้ชมเห็นกันชัดไปเลยนะคะ
เท่านั้นแหละค่ะบรรดาแฟนคลับแล้วก็ขาเมาส์ทั้งหลาย
พากันตั้งข้อสงสัยว่าหรือความสัมพันธ์ระหว่างอ้ำแล้วก็ไฮโซฟลุกนั้น
ทายาทเจ้าของร้านเพชรชื่อดังจะถึงทางตันซะแล้วนะคะ
จะจริงหรือเปล่าจริงหรือไม่ยังไงต้องถามคุณอ้ำพัชราภาเอง

แต่ว่าเรื่องแบบนี้เชื่อว่าคุณอ้ำพัชราภาไม่ปิดบังนานอยู่แล้ว
มีอะไรสงสัยถามเดี๋ยวฉันตอบได้หมดเดี๋ยวคราวหน้าเจอกันนะคะพี่อ้ำ
แต่จริงพี่อ้ำเองเนี่ยเขาก็ไม่เคยออกมาบอกนะว่าเขาคบหา
หรือว่ากำลังศึกษาสารความสัมพันธ์เขาแค่บอกว่ากำลังคุยกันอยู่